ครับขณะที่ในวันนี้นะครับที่บริเวณท้องมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
จะมีการจัดแสดงมหรสบเพื่อเฉลิมฉลองงานพระพิธีบรมราชาพิเศษอย่างสมพระเกียรติ
คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับไปติดตามบรรยากาศจากคุณปานจุติประดับเพชร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากท้องสนามหลวงครับ
ขณะนี้ค่ะที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะมีการแสดงมหรสพงานพระบรมราชาภิเษก
ที่บริเวณนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งก็มีประชาชนนะคะต่างพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลือง
มาร่วมจับจองพื้นที่รับชมกันอย่างเป็นระเบียบเลยล่ะค่ะ โดยการแสดงที่อยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ
เป็นการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งโดยโรงเรียนมัธยมประชานิเวศสำนักการศึกษาค่ะ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมมหรสบงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
ชุดการแสดงแรกเป็นการแสดงของวงออเคสตรา เอส ทู เอส โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
และรัชกาลที่สิบอาทิเพลงยิ้มสู้สายฝนชะตาชีวิตรวมถึงเพลงที่มีเนื้อหาดีๆอื่นๆอีกด้วยค่ะ
ต่อด้วยการแสดงชุดที่สองการแสดงโขนชุดพระรามตามกวางโดยสถาบันนาฏศิลป์ไทยชนาการ
ซึ่งได้หยิบยกเรื่องราวที่แสดงถึงความรักของพระรามที่มีต่อนางศรีดามาแสดง
อีกทั้งยังเป็นการโชว์ความสวยงามของกวางทองอีกด้วยค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะ
รู้สึกว่าเราได้มีส่วนร่วมในงานที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มารำในงานที่สำคัญแบบนี้นะคะ
ที่นานทีจะมีงานสำคัญระดับประเทศขนาดนี้ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ
ประชาชนนะคะที่มาจับจองพื้นที่เพื่อรับชมมหรสบตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้
มีทั้งผู้สูงอายุเด็กและวัยทำงานค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวได้สอบถามประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ตั้งใจเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น
ต่างก็รู้สึกประทับใจการแสดงในวันนี้
รวมถึงสภาพอากาศในช่วงเย็นก็ไม่ร้อน
มีลมพัดทำให้นั่งชมได้อย่างสบายค่ะ
ไทยอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแถวบ้านก็ไม่ค่อยมี มีแต่หมอลำ ถือเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่ได้มาชมด้วยตาตัวเอง ใช่ มาถึงตอนบ่ายสี่โมงก็ มันก็ครึ้มแล้วไม่มีแดดแล้ว เย็นสบายดี
กำหนดการมหรสบงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกชุดสุดท้ายในวันนี้นะคะ
จะจบลงในเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา
และจะจัดแสดงอีกครั้งในวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม
เวลา ยี่สิบ นาฬิกาบริเวณท้องสนามหลวงแห่งนี้ค่ะ
ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ ปานจุติประดับเพชรข่าวทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณครับคุณปานจุติครับ จากท้องสนามหลวงนะฮะ
ท่านที่ต้องการชมมหรสบวันจันทร์นะครับสองทุ่มไปชมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ